วัดราชบพิษสถิตมหาศรีมารามราชวรวิหารมีความหมายถึงวัดที่พระมหากษัตริย์ทรงสร้างขึ้น
โดยรัชกาลที่ห้าโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้นในรัชสมัยของพระองค์
วัดแห่งนี้มีลักษณะสถาปัตยกรรมแบบพิเศษ คือพระอุโบสถภายนอกแบบไทย ส่วนภายในเป็นแบบฝรั่ง
อีกทั้งยังมีลักษณะโดดเด่นของเสมาธรรมจักรที่ตั้งอยู่บนกำแพงวัดทั้งแปดทิศ
ซึ่งพระสงฆ์สามารถประกอบสังฆกรรมตามพระวินัยได้โดยไม่ต้องเข้าไปภายในโบสถ์
ส่วนนอกเขตกำแพงวัดคือสุสานหลวง ซึ่งรัชกาลที่ห้าโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้น
เพื่อบรรจุพระอัฐิและพระสรีรางคารแก่พระบรมราชเทวี พระราชเทวี เจ้าจอมมารดา พระราชโอรสและพระราชธิดาในพระองค์
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน